มาดูคลิประทึกนี้เรียกว่าช้างช้าง
ไม่ทันแล้วช้างโดนชนกระเด็นเต็ม
แต่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับช้างตัวใหญ่นะ
แต่เจ้าของร้านไดนาโมเขาชื่อช้าง
ใช่ครับ ช้างช้างแล้วชนเต็มเต็มรถอะไรชน
รถพ่วงค่ะ พุ่งเข้ามาแบบนี้เลย ครับ
โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากคุณผู้ชมเห็นคนไหม
เอาจริงดิฉันดิฉันบอกเลยดิฉันมองไม่เห็นเลยถ้าเกิดไม่วงไว้อะ
แต่จริงพี่ช้างเขาอยู่หน้ารถคันนี้หน้ารถกระบะคันนี้
แหมรถพ่วงเสียหลักข้ามเลนมาจากอีกฝั่งนะคุณสืบสกุลพุ่งมาชนรถกระบะตรงเนี้ยแล้วตัวพี่วินัยเขาน่ะกระเด็นมา
มาอยู่ตรงหัวรถไถอะค่ะ เนี่ยฮะโอ้โหมองแทบไม่ทันเลยคุณว่าคนอยู่ตรงไหนเนี่ย เร็วมากจริงๆ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ในพื้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์ คนขับรถพ่วงอะ
รถบรรทุกพ่วงเขาได้รับบาดเจ็บ
บอกแบบนี้ผมไปเอาน้ำตาลมากำลังขับรถมุ่งหน้าสระบุรี
พอมาถึงตรงนี้มันหน้ามืดอะมันวูบไปเลยอะนอนน้อยด้วยไง
แล้วมีโรคประจำตัวคือเป็นทั้งความดันเป็นทั้งเบาหวาน
แล้วพอมาถึงรถก็เลยเสียหลักข้ามเกาะกลางไปไปชนร้านไดนาโม
แล้วคุณหลังคาร้านรถที่จอดอยู่ในร้านนี่เสียหายห้าคันเลยนะ
แต่ความเสียหายเหล่านี้เราสนใจน้อยกว่าว่าพี่ช้างเป็นอะไรหรือเปล่า

พี่ช้างวินัย ถามได้เขารอดนี่มานั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แล้วโอ้โหพี่ พี่ช้างรอด
เฉียดความตายไปนิดเดียวจริงไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อยซิ
ตอนนั้นที่พี่กำลังปรับจูนเครื่องเสียงอยู่ที่รถ
แล้วพอคนเรียกช้างช้างแล้วมันยังไงต่อพี่
ตายไม่รู้สึกตัวหรอก

ฮั๊ะ
ไม่ได้ทันแงะหรอก

นั่งทำเครื่องเสียงอยู่
ช้างก็นั่งทำเครื่องเสียงซ่อมเครื่องเสียงให้รถคันนี้อยู่ไงคุณเนี่ย
อยู่ข้างในน่ะ แล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินที่เขาบอกไหมไม่ได้ทันแงะหรอก
ก็คือไม่ได้ทันเงยหน้าขึ้นไปมองแล้วมันตู้มเลยค่ะ
ตะโกนเรียกช้างช้างแล้วนะแต่เขาไม่สามารถที่จะหลบออกมาจากรถคันนี้ได้ทัน
ก็เลยถูกชนเขาบอกแบบนี้คุณไอ้คนจะตายเนี่ยมันไม่รู้ตัวหรอกเพราะอะไร
เสี้ยววินาทีในการเกิดเหตุมันเร็วมาก แป๊บเดียวมากค่ะ
เขาก็เลยพูดไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุ
ถ้าคนจะโดนรถชนหรือว่ามีอุบัติเหตุกันแบบนี้
โอ้โหมันตายได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ทันรู้ตัวไม่ทันได้สั่งเสียใคร
เออนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกนะ
เราก็เอาคลิประทึกมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นอุทาหรณ์